ดูเรื่องราวเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวระหว่างคุณแม่กับคุณลูก
แม่ก็บ่นลูกโอ้โหไม่ช่วยทำงานบ้าน

ทำอะไรตะโกนแบบลั่นบ้านนะขออภัยนะ
มึงตายให้หมดไปเลยไป
ด้วยความที่แม่แบบโมโหประชด
ลูกอายุสิบห้าเผาบ้านอะ โอ้
เผาบ้านแล้วจริงจริงแล้วมีพี่ชายของเขาเนี่ย
ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้าน
สุดท้ายแม่ต้องวิ่งไปแล้วไปเอาลูกชายออกมา

คุณผู้ชมไปดูภาพนาทีเพลิงกำลังลุกบ้านหลังนี้
นะครับ เนี่ยแค่แค่แม่บ่นลูกเนอะ
แต่ลูกเนี่ยนะแบบพอแม่บ่นแล้วลูกตะโกนขึ้นมานะ
ตะโกนไปแล้วทำจริงนะมึงตายกันให้หมดเลย
แล้วหลังจากสิ้นคำนี้ปุ๊บเผาบ้านเหรอ
แล้วก็เผาจริงจริงคือเหมือนจะให้ตายจริงจริงอะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ลูกชายอายุสิบห้าปีทำนะ
แล้วมันไม่ใช่บ้านเขาบ้านเดียวคุณดูข้าง

ข้างเป็นร้านขายของอีกหลังหนึ่งข้างกันก็เป็นบ้านคน
มันติดกันหมดเลยไงนะฮะนี่เป็นบ้านชั้นเดียว
อันนี้คืออยู่ที่ถนนศรีดาตำบลป่าตานอำเภอเมืองลบบุรีที่ลบบุรีนะฮะ
พอจุดไฟใช่ไหมเห็นไหมร้านมินิมาตรยี่สิบ

เพลิงมันก็ลุกลามสิฮะสุดท้ายต้องเอารถดับเพลิงมาหกคัน
เข้าไประงับเหตุเกรงว่าจะลุกลาม
ข้าวของขนไม่ทันด้วยนะฮะ
ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีควบคุมเพลิงเอาไว้ได้

ทีนี้เจ้าของบ้านคุณนิพาพรอายุสี่สิบเจ็ดปี

ชายคนโตนะที่ที่พิการ คุณนิพาพรบอกว่าฝีมือลูกชายคนเล็กฉันเองคือก่อนหน้านี้ทะเลาะกันกับลูกชายนะเรื่อง
ลูกชายไม่ช่วยทำงานไม่ทำอะไรเลย ติดยาด้วย ลูกติดยา นะฮะตอนเกิดเหตุอยู่หน้าบ้านกำลังคัดแยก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

คิดว่ามันจะลามไหมล่ะจ๊ะ อืมเหมือนที่คุณหันพูดอะก็ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะรุนลามรุนแรงลามอะไรขนาดนี้นะ

ก็นั่นไงจ้าก็เผาไปแล้วเนี่ย เป็นยังไงล่ะเกือบไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้ว
ในส่วนของคดีตำรวจก็ต้องคุมตัวเยาวชนชายคนนี้ไป
ไป ควบคุมตัวที่โรงพักดำเนินคดี
ที่สำคัญอย่างที่คุณแม่เขาบอกว่าลูกเขาติดยา
ก็คงต้องตรวจสอบเรื่องของสารเสพติดด้วย

ยังไม่ทราบจะเป็นโดนข้อหาเรื่องของยาเสพติดอีก

หลังจากนี้ให้น้องมีชีวิตเปลี่ยนแปลง

เห็นแบบว่าไม่ได้อยากจะเผาที่ซุกหัวนอนตัวเอง

แล้วก็ดูแลพี่ที่เขาไม่สบายด้วยป่วย